ข่าวนี้ก่อนรักสามเศร้าที่มันจบไม่ลง
ผู้หญิงคนหนึ่งเขายอมรับแหละว่าเขาเนี่ยคบผู้ชายสองคนพร้อมกัน

ตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งไม่ได้
แต่มีอยู่วันหนึ่งผู้ชายคนที่เขามาที่หลังเขาทนไม่ไหว

คุณต้องเลือกว่าคุณจะคบใคร คุณจะ ค่ะ
คบผมหรือคบอีกคนนึง
ปรากฏว่าผู้หญิงเลือกอีกคนหนึ่ง
คนที่มาที่หลังก็โมโหครับด้วยความเมา
เอาปืนยิงฝ่ายผู้ชายคนนั้นแต่พลาดไม่โดน
ผู้ชายคนนั้นวิ่งไปเอาลูกซองมายิงสวนกลับ
ขมับเสียชีวิตคาที่เลย
ผู้หญิงเสียใจมากบอกว่าเธอเป็นต้นเหตุทำให้ผู้ชายคนหนึ่งต้องตายไป
นะครับอ่าเล่าแบบนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่
ในตำบลบ้านเขาว่าวตำบลบ้านเขาว่าวที่ชายภูมินะฮะ
นายชาตรีจันตาอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาถูกยิงด้วยลูกซองนะฮะเสียชีวิต
คนยิงคือนายประสานอายุสามสิบปีแล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ก็คุมตัวไปสอบสวนพร้อมกับนางสาวส้มแฟนสาวและคนที่
รู้เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ทีมข่าวเนี่ยสอบถาม
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อนนะชื่อว่านายวิเชษอายุสามสิบห้าปีคน
เขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย นายประสานเนี่ย หมายถึงคนยิงนะฮะนั่งดื่ม
คือนายชาตรีขี่รถจักรยานยนต์มาหานายประสานผมขอเคลียร์
หน่อยเพราะเราชอบผู้หญิงคนเดียวกัน อ่าผู้หญิงก็นั่ง นั่น
อยู่นะครับอ่านายชาตรีขี่มาผมขอเคลียร์ด้วยหน่อยหลังจาก
นั้นนั่งพูดคุยกันด้วยการนั่งดื่มเบียร์คนละขวดแล้วก็
เคลียร์กันเสร็จปุ๊บนายชาตรีเนี่ยขี่รถออกไปแล้วกลับมา
พร้อมกับเพื่อนอีกสามคน ขี่รถเข้ามาสองคัน เอาล่ะ ผู้หญิง
ส้มส้มต้องเลือกแล้วล่ะว่าส้มจะอยู่กับชาตรีหรือส้ม
จะอยู่กับนายประสาน ครับ ฝ่ายผู้หญิงตัดสินใจ อะฉันขอ
เลือกประสานแล้วกัน เพราะประสานมาก่อน ชาตรีโกรธ ค่ะ
มากหยิบปืนเก้ามอมอขึ้นมาที่พกมาด้วยยิงนายประสานไป
แต่ไม่โดนกระสุนพลาดนายประสานวิ่งไปในบ้านไปหยิบ
ซองยาวยิงเข้าขมับขวาของนายชาตรีล้มลงต่อ
หน้าแฟนสาวนะฮะแฟนสาวกอดร่างของนายชาตรีด้วยความเสียอกเสียใจเพราะก็รักทั้งคู่นะส่วนนายประสานก็ไม่ได้หนีนะฮะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ ส้มเองเนี่ยบอกว่า ตอนนี้เธอเนี่ยถูกสังคมมองว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีไปแล้ว
ทำให้ผู้ชายหนึ่งคนต้องตายไปอีกหนึ่งคนก็โดนจับเข้าคุกไป
เพราะฆ่าคนตายเธอยอมรับว่าเธอเลือกจะคุยกับผู้ชายสองคนพร้อมกัน
เหตุผลเพราะเธอเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่กับผู้ชายคนไหน
เพราะว่านายประสานผู้ก่อเหตุก็คบมาก่อนนะ
คบกับนายประสานมาก่อนสักหนึ่งปีแล้วแล้วก็มาคบกับนายชาตรีผู้ตายเนี่ยหกเดือน
นายประสานก็ดีทุกอย่างไม่เคยทำร้ายจิตใจไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ถามว่าคนใหม่ล่ะชาตรีคนใหม่ก็ดีอะ เออเธอก็รักมากเหมือนกันน่ะ
รักมากกว่านายประสานซะอีกแต่ก็เสียดายนายประสานเพราะนายประสานก็ดีเหมือนกัน
เนี่ยค่ะเป็นความสัมพันธ์สามคนที่เกิดขึ้นเนี่ย
แต่ว่าเขาบอกว่าชาตรีก็เป็นคนอารมณ์ร้อนชอบทำร้ายร่างกายเธอแต่ก็รักมากกว่าประสาน
ประสานดีแต่รักชาตรีมากกว่า
ไปฟังเสียงน้องส้มหน่อยครับ
ทีนี้ก็ บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหนูขอเลือกที่อยู่กับกับ
ประสานก็คือเขาก็จะแบบ ก็คือยอมไม่ได้ก็ขอจะขอตายดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็ไม่มีใครได้หนูสักคนอะไรเงี้ยก็คือยอมตายเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเขาไม่เคยคิดจะขู่ที่คิดจะอะไรอะ
หนูหนูตัดสินใจแล้วหนูจะอยู่กับน้องคน คนที่เสียชีวิต

เราอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วทีนี้แบบความผูกพันมันเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูรักเขามากนะพี่หนูไม่ได้อยากให้เขาตาย

จริงแล้วถ้าเกิดเราอ่านหรือว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่คงจะมีความอารมณ์ความรู้สึกอะเนอะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นบางทีเราก็คงไม่เข้าใจ
ว่ามันหาทางออกไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะ
คดีนี้นายประสานเองยอมรับว่าเขาเป็นคนยิงนายชาตรีจริง
แต่ว่ามันเป็นการป้องกันตัวเพราะชาตรียิงเขาก่อนไง
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับนายประสานไป
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนปืนเนี่ยนะฮะตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าเป็นของใคร

พร้อมนำตัวนายประสานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สุดท้ายก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิ
ส้มเองก็เสียใจเพราะว่าหนึ่งคนตาย
หนึ่งคนติดคุกเพราะว่าเธอ เป็นคนกลาง